กลับมาติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นกันต่อนะครับ
ถ้าหากว่าดูเรื่องของสถานการณ์น้ำณขณะนี้ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำในเขื่อนหลายแห่งตอนนี้ยังคงอยู่ในระดับปกตินะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเขื่อนเจ้าพระยา แม้ว่าฝนจะเทลงมาอย่างต่อเนื่องก็ตาม
ในขณะที่เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นั้นตอนนี้ต้องเพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อน
เพื่อเตรียมรองรับมวลน้ำก้อนใหม่ที่จะทยอยไหลลงมาอย่างพื้นที่ดังกล่าวนะครับ

ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จังหวัดลบบุรี

ขณะนี้มีปริมาณน้ำกักเก็บกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบหกของความจุอ่าง
ซึ่งเป็นผลมาจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นแม่น้ำป่าศักดิ์
ทำให้น้ำจากเทือกเขาต่างๆไหลลงเขื่อนกว่า สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
จากเมื่อเดือนที่ผ่านมาไหลเข้าเพียง สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้ต้องเร่งระบายน้ำในอัตรา สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หรือวันละ ยี่สิบ ล้านลูกบาทเมตร
เพื่อรอรับมวลน้ำก้อนใหม่ที่จะไหลเข้าเขื่อนช่วงต้นเดือนตุลาคม
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า
จะมีฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
จากการสอบถามผู้อำนวยการเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ระบุว่า
ในสัปดาห์หน้าจะมีการปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้น
ในอัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อพร่องน้ำในเขื่อนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการอนุมัติจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
โดยหากเป็นไปตามแผนการระบายน้ำที่วางไว้

จะมีปริมาณน้ำเต็มความจุ เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยถ้าฝนปกติเนี่ย
ก็จะอยู่ในการอยู่ตามแผนที่เราวางไว้
ครับ หรืออาจจะมีพายุเข้ามาสักลูกหนึ่งเนี่ย
ทางเราก็สามารถควบคุมได้
เพราะเราจะเฝ้าติดตามตลอดเวลา
ครับถ้ามีพายุเข้าเราก็จะพร่องน้ำให้มากกว่านี้
แต่ถ้าเป็นฝนปกติเป็นร่องฝนต่างๆ
เราก็จะเพิ่มการระบายน้ำอีกเล็กน้อย

ครับ ก็คิดว่าทางกรมชลเนี่ย

ครับคิดว่าสถานการณ์ก็คงจะไม่รุนแรง

ครับและอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้ครับ
ขณะที่ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาวันนี้
อยู่ที่ สิบหก เมตร หกสิบสี่ เซนติเมตร

อยู่ที่ระดับ สิบหก เมตร สี่สิบสอง เซนติเมตร

ซึ่งหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงบำรุงระบบเขื่อนเจ้าพระยาบอกว่า
วันนี้มีน้ำไหลผ่านเข้าเขื่อนเจ้าพระยา

หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยามีมาก
แต่ทางเขื่อนยังไม่ได้ปรับแผนการระบายน้ำ
ยังคงระบายน้ำอยู่ที่วันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

ขึ้นอยู่กับว่าศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ
เขาจะประมวลดูว่าน้ำเหนือหรือฝนลงมาเนี่ยจะมีปัญหาเท่าไหร่
แล้วเขาก็จะมีคำสั่งให้ทางเขื่อนปฏิบัติ
กรมชลประทานจะสั่งมาแล้วก็สำนักก็จะสั่งต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ให้เขื่อนเจ้าพระยาปฏิบัติยังไงระบายเท่าไหร่
ที่ผ่านมาสักสองปีสามปีเนี่ยคือว่าเราเจอวิกฤตแรงมา
น้ำที่เราระบายไปช่วงแรงก็ประมาณสักเจ็ดสิบลูกบาทเมตรต่อวินาที
ตอนนี้เริ่มฤดูน้ำหลากปีนี้ปีห้าเก้าเนี่ย
ก็ระบายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าค่อนข้างมากพอสมควร
สำหรับการระบายน้ำในระดับปัจจุบัน
ทำให้ในพื้นที่อำเภอเสนาอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รวมทั้งอำเภอผงเพงจังหวัดอ่างทองได้รับผลกระทบ
แต่นายชะลอยืนยันว่าหากมีการปรับแผนระบายน้ำเพิ่มขึ้น
ก็จะแจ้งให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ท้ายน้ำได้ทราบล่วงหน้า
เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน